ว่าผักชีเนี่ยแพงกว่าทุเรียนอีกกิโลกรัมละประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท
ทีนี้แม่ค้ารายหนึ่งนะคะอยู่ที่ตลาดแถวห้วยขวางค่ะ
ถ่ายคลิปลงติ๊กต๊อกเธอบอกว่า
ก็รู้ว่าผักแพงแต่แบ่งให้แล้วไงกำละห้าบาท
แหมบ่นจังทีลอตเตอรี่ซื้อเป็นกรรมไม่เห็นบ่น
คุณยิ้มอะไรคะคุณทัศนัย ไม่มีอะไรกำขนาดไหนห้าบาท
กันจังเลยว่าราคาผักแพงแพงตรงไหนเนี่ยกรัมละห้าบาทกรัมละห้าบาทมันแพงตรงไหนเนี่ยผักชีกรัมละห้าบาท มันจะแพงตรงไหน นี่ มีลอตเตอรี่นี่ใบละร้อยเนี่ยซื้อกันจัง ไม่เห็นบ่นว่าแพง

ซื้อสองตัวก็ไม่ถูกซ้ำซื้อผักกำละห้าบาทบ่นแพงทุกวันทุกวันเลย
ว่าไงคะคุณทัศนัย เจ็บอะ จุกเลยอะ
พอได้ยินแล้วเอ๊ะ ตรงลอตเตอรี่เนี่ยมันจุกมากเลยอะ
เพราะว่าซื้อครั้งหนึ่งมันก็ไม่ใช่ใบสองใบอะ มันมันไม่ใช่หลักร้อยเนาะ
เป็นสิบใบ หลักพันมันเป็นหลักพันนะ
แม่ค้าเขาบอกว่านี้เขาแยกให้แล้วกำละห้าบาท
คุณมรดีแพงไหมกำลังห้าบาท เอาพูดถึงถ้าทำกับข้าวนะ
ก็หลายมื้อนะพูดถึงในบ้านนะ
คือเราไม่ได้กินผักชีทุกวันทุกมื้อไง
เราไม่ได้ซื้อผักชีเป็นโลงเออเอาเขาบอกว่าเนี่ยเนี่ย
เขาถ่ายลงคลิปติ๊กต๊อกนะคะ
แม่ค้าในห้วยขวางก็เลยทำคลิปบอกเนี่ยกำละห้าบาท
และลูกค้าก็ยังบ่นว่าแพงอีก
ก่อนหน้านี้นะเธอบอกว่าเธอขายผักราคาสามกรัมสิบบาท
ก็ตกสามบาทห้าสิบใช่ไหมคะ

เธอเนี่ยราคามันเปลี่ยนแค่นี้เอง
แต่ทำไมซื้อลอตเตอรี่ใบละหนึ่งร้อยซื้อกันจัง

คลิปนี้ถูกโพสต์ออกไปชาวเน็ตค่ะมาคอมเมนต์ให้กำลังใจ
บอกว่าแม่ค้าจ๋าขายถูกแล้วจ้า
ดีนะแถวบ้านผมเนี่ยขายตั้งกำละยี่สิบ
บางคนบอกกรัมละสามสิบก็มี

กำละห้าบาทไหมคะเขาบอกแบบนี้นะคะ
ทีนี้ดิฉันตรวจสอบราคาให้ล่าสุด

เว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมือง

ลงมาแล้วค่ะกิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท

ราคากิโลกรัมละสองร้อยสี่สิบบาท

ลงแล้วก่อนอันนี้คือมันประมาณสักสามร้อยเกือบสี่ร้อย
ตอนนี้ลงแล้วแล้วคาดว่าสัปดาห์หน้ามันจะลงอีก
เพราะว่าสถานการณ์น้ำมันดีขึ้นแล้ว
แล้วผลผลิตมันก็เริ่มออกมาสู่ตลาดมากขึ้น

ฝากรัฐบาลรีบแก้ไขด้วยนะครับ